เรื่องนี้กันหน่อยค่ะวันนี้ต้องรอดูเลยค่ะ
เรื่องของดีเจแมนกับคุณใบเตย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยอายการจะมีคำสั่งออกมา
แต่จะสั่งว่ายังไงต่อเนี่ยอันนี้ต้องรอตาม
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะ ทางดีเจแมนแล้วก็ใบเตยก็มีการตั้งโต๊ะแถลง
เอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกับความรู้สึกของทั้งคู่มาก
แล้วอย่างหนึ่งทั้งคู่เป็นห่วงลูกกรณีเรื่องนี้ค่ะ

นี่บรรยากาศเมื่อวานเชื่อไหมคุณใบเตยอะ
ไม่ว่าจะให้สัมภาษณ์ในรายการหรือว่ามาตั้งโต๊ะแถลงมีน้ำตาอยู่ตลอดเลยค่ะ

ก็เปิดใจค่ะทั้งคู่เปิดใจหลังจากที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีช่อโกง
แล้วได้รู้จักกับนายอภิรักษ์โกธิซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นแบบต้นเรื่องของ
แล้วก็ชอบพระเครื่องเหมือนกันก็เลยเหมือนกับคุยกันถูกคอค่ะ
ชอบทั้งพระเครื่องทั้งวัตถุโบราณแล้วก็มีการเช่าพระ
รวมถึงวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยสี่ชิ้น รวมๆมูลค่าเนี่ยสิบสามล้านบาท
ห่วงเวลาสี่ปีนั้นเนี่ยนะคะตรงนี้นั่นแหละคุณผู้ชม
เรื่องวัตถุมงคลมันจะกลายเป็นทำให้ผมเนี่ยอยู่ในวังวลเรื่องนี้
แต่เส้นทางทางการเงินต่างเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาสงสัยเนี่ย
เพราะว่าผมไม่รู้เลยจริง ว่านายอภิรักษ์เนี่ยเคยทำอะไรมาก่อนบ้างนะคะ ครับ
ส่วนคุณใบเตยครับที่ยืนอยู่ข้างกันเนี่ยคุณผู้ชมก็ชี้แจงว่า
ความเชื่อมโยงในเส้นทางการเงินซึ่งเจ้าหน้าที่ไปพบว่า
มันไปเกี่ยวยงกับนายอภิรักษ์โกธิมันมีอยู่สามรายการ เป็นยอดเงิน เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ค่ะ
เรื่องนี้คุณใบเตยยืนยันว่าเธอได้ยื่นพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและเอกสารให้เก้า
ให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าอะไรบ้าง
มีค่าซื้อกระเป๋าจากนายอภิรักษ์ให้กับภรรยาของเขา ห้าแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็รองลงมาเป็นค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่าโอนเงินคืนให้กับภรรยาของอภิรักษ์
ที่ใช้บัตรกดเงินสดออกให้ก่อนครับ
ส่วนเรื่องที่ร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่านั้นเนี่ย
เธอชี้แจงว่าส่วนตัวก็มีกำลังอยู่แล้วมีกำลังทรัพย์จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้ตั้งแต่ปี
ก่อนจะมารู้จักกับอภิรักษ์อีกรวมถึงการทำคอนเทนต์ต่างๆที่ถูกสังคมจับตามองนั้น
เธอบอกช่วงโควิดเนี่ยขยันมากเป็นพิเศษ
เพราะศิลปินนักร้องไม่มีงาน แล้วตอนก็ตั้งท้องด้วยอืม
เป็นทั้งแม่ค้าออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็รับงานที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
จนไม่ได้ทำสิ่งไม่ได้ทำสิ่งที่ตนเองรักมาตลอดเจ็ดเดือน
ก็รู้สึกเสียใจกับหลายเรื่องเป็นอย่างมากเลยครับ
ก็นี่แหละทั้งคู่บอกว่ากระทบนะกระทบกับการใช้ชีวิตกระทบกับความรู้สึกตอนนี้มาก
แล้วนายอภิรักษ์มาหารวมถึงภาพที่ไปนั่งโต๊ะทำงาน
บอกว่าตอนนั้นผมก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเหมือนกับเขาโทรชวน
ผมก็ไปหาในลักษณะที่ชุดยังเป็นชุดขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลย
พยายามชี้แจงพยายามอธิบายบอกอ้าวแล้วพาไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันล่ะ
เขาก็บอกว่าก็ไปเที่ยวกันปกติเหมือนกับกลุ่มเพื่อนที่ไปเที่ยวกัน
ผมก็จ่ายของผมเองเขาก็จ่ายของเขา
มีบ้างเป็นบางมื้อที่เขาอาจจะจ่ายค่าอาหารให้ผม
อันนี้คือสิ่งที่ดีเจแมนบอกแล้วก็บอกด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้วันนี้เนี่ยนะจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่างน้อยก็ขอให้ได้พูดแล้วผมสองคนไม่เคยหนีไปไหน
ตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นว่าหนีไปเมืองนอกไม่เคย
มารายงานตัวตลอดแล้วผมก็ไม่เคยวิ่งเต้นด้วย
เพราะว่าผมเนี่ยพร้อมจะสู้กับความจริงเรื่องของหลักทรัพย์ในการประกันตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่หรอกมันไม่มีอะไรตายตัว
แต่ผมทำใจไว้แล้วถ้าเกิดว่าเกิดกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ย
ถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดก็ทำใจ
ลองฟังบางช่วงบางตอนที่ให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวานค่ะ
รายได้ของหนูเนี่ยอยู่กับที่นี่มาสิบเจ็ดปี
มีทุกอย่างที่เป็นหลักฐาน ในขณะที่เซ็นสัญญาทุกฉบับ
รายได้ใบเตยอยู่ที่นี่ทั้งหมดมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เงินของใบเตยเนี่ย
เป็นการที่มาจากฟอเล็กหนูทำงานเหนื่อยมาก
เราเป็นศิลปินลูกทุ่งที่เกิดกับอาสยามมาตลอดและมีงานคอนเสิร์ตทุกวัน
ทุกอย่างของเราคือสุจริตมากๆแต่วันนี้เรามาโดนโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูผิดหวังในตัวเองมากมากสิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือ
หนูกลัวจะไม่ได้ร้องเพลงหนูกลัวจะไม่ได้ทำงาน
หนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันทุกปี แล้วนะวันนี้เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวัน
มันเสียใจมากในฐานะคนขยันทำงานคนหนึ่งเราโดนกล่าวหาเนี่ย
ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน คนรอบตัวหนูทุกๆอย่าง
ทยอยโดนจับกันไปหมด ถ้าท่านสั่งฟ้องสมมุตินะ
แล้วเราจะไม่ได้ประกันตัวนะครับในในสิ่งที่เราสู้มาตลอด
เรากลัวแค่นี้เองว่าเราอยากได้ความยุติธรรม นี่ค่ะคือเมื่อวานนี้เห็นไหม
ตอนให้สัมภาษณ์คุณใบเตยก็ร้องไห้ ทีนี้ค่ะทางฝั่งทนายความคุณอมรกุศลนะคะ
ทนายความบอกว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยอาจจะไม่ได้ตอบคำถามตั้งแต่ต้น
เพราะว่าจะต้องหาพยาหลักฐานต่างก่อนจะมาพูดก็คือต้องมีหลักฐาน

เคารพกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
พร้อมยืนยันในข้อเท็จจริงที่มี และเราก็เชื่อมั่นในพยานหลักฐานว่าทั้งคู่เนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวรอตามข่าวนี้ด้วยนะคะ
ว่าอายการจะมีคำสั่งออกมาว่ายังไงด้วยนะคะ
ครับ ก็เราก็ไม่ได้ชี้นำว่าคุณใบเตยกับคุณแมนนี่ผิดหรือถูก
อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการกฎหมายนะคุณผู้ชม ค่ะ